ที่จังหวัดสกลนครค่ะมีคุณแม่อายุยี่สิบเก้าปีเธอป่วยพิการพิการทางร่างกายนะคะ
มีลูกเป็นลูกชายอายุขวบกว่า
คือพูดแบบนี้ก็ดูน่าเห็นใจน่าสงสารอยากจะช่วยเหลือ
แต่มีคนมาแจ้งว่าแม่เนี่ยชอบมีการไลฟ์ผ่านโซเชียลขอรับเงินบริจาคครับ
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าผู้เป็นแม่เอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์
และเอาเงินไปใช้แบบไม่ถูกต้องไปเสพยาเสพติด
แล้วเลี้ยงลูกแบบอดอยาก
คนก็เลยมาร้องว่าช่วยไปตรวจสอบหน่อยเถอะ

เพราะดูเหมือนว่าเด็กพัฒนาการช้าเหมือนแม่ไม่ค่อยเลี้ยง
ในเพจของทีมงานมูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะ
ว่าอยากให้ช่วยเหลือหน่อย อยากให้ช่วยเหลือเด็ก ครับ
เด็กหนึ่งขวบอะค่ะเด็กผู้ชายแม่พิการ
แต่ติดพนันออนไลน์ เสพสารเสพติด อืม
แล้วโกงเงินจากคนอื่นด้วย อ้าว
น้องก็พัฒนาการช้ากว่าเด็กปกติ
สงสัยแม่จะเลี้ยงดูน้องแบบอดอยาก
แล้วแม่มาไลฟ์ผ่านโซเชียลเอาลูกมาด้วยนะ
เรียกคะแนนสงสารขอเงินบริจาค
พอคนสงสารโอนเงินให้แม่ก็เอาเงินไปใช้แบบไม่ถูกต้อง
พอได้รับเรื่องร้องเรียนมาแบบนี้นะคะ
ตัวแทนจากมูลนิธิเป็นหนึ่งนางสาวชลิดา
พร้อมด้วยทีมงานและเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่น

และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร

บ้านอยู่ที่หมู่สี่ตำบลนาตาน
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
คือเป็นบ้านที่หน่วยงานรัฐสร้างให้เมื่อหลายปีก่อน
ก็อยู่กับลูกชายแล้วก็มีสามีใหม่
นี่นะคะ ลูกชายหนึ่งขวบสองเดือนแล้ว
ตัวแทนจากมูลนิธิเป็นหนึ่งบอกว่า
เรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะว่าแม่เด็กชอบอ้างว่าไม่มีเงินเลี้ยงลูก
ไปไลฟ์ในเฟซบุ๊กในอะไร
คนเห็นก็สงสารโอนเงินให้
แต่สืบไปสืบมาไปเล่นสล็อต
แล้วอุ้ยใช้เงินไปแสนๆน้องคิง
ไปเล่นสล็อตไปเล่นพนันออนไลน์

โอ้โหพอคนที่เขาเห็นเขาก็ไปต่อว่า
คือตอนดื่มเบียร์เหมือนกับโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะ

พอคนไปต่อว่าเอาบล็อกเลย
ใครไปว่าเอาบล็อกเลยอย่างนี้ค่ะ
แล้วแม่รายนี้ไม่สนใจลูกเลย
ลูกยังเดินไม่ได้เลยขวบกว่าแล้วอะ
แล้วปล่อยให้ลูกเล่นของมีคม

แล้วเอาเชือกไปมัดติดกับคานบ้าน

มูลนิธิต้องรีบโทรหาฝ่ายปกครองในพื้นที่ให้รีบ
ตรวจสอบเลยอะค่ะ ครับ ชาตินี้มีครูเลี้ยงผู้เดียวฮะ ใครมาเลี้ยงน้ำกูกูถามนี้ ว่ากูเลี้ยงกูได้ว่ากูเป็นแม่ที่เย สูมานอนเบิ่งบ่เลี้ยงลูกผู้เดียวกูก็เพื่อที่ตายแล้วกูต้องมารักลูกแบบนี้อีกบ่ อยากให้กูถึกจับ
มาได้เอาตำรวจมาโลดมาให้มันเลวโลดดิ สู้จัง
ต้องเว้า แต่แม่รายนี้นะคะก็ชี้แจงในลักษณะที่ว่าคือเธอพิการตั้งแต่เกิด

ทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเงินช่วยเหลือคนพิการเดือนละแปดร้อยเท่านั้น
แล้วก็มีเงินค่าเลี้ยงดูบุตรอีกเดือนละหกร้อย

ก็เลยคนบอกว่าโอ๊ยขายของแล้วไม่ส่งของ
คนสงสารโอนเงินมาให้เธอยืนยันว่า
เงินส่วนนี้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

สามีไปทำงานแล้วได้เงินมาไม่เกี่ยวกับเงินบริจาค ไอ้ตรงเนี้ยคนก็ไม่ค่อยเชื่อเนาะ ครับ
ว่าจริงหรือเปล่าจะรู้ได้ไงเงินส่วนไหนเอามาเลี้ยงลูก
เงินส่วนไหนเอาไปเล่นพนัน ส่วนเรื่องของการเสพสารเสพติดหรือว่าดื่มเบียร์เนี่ยค่ะ
เธอบอกว่ายอมรับว่าดื่มจริงเป็น บียามาผสมเบียร์ให้มันเมามากขึ้นอะ
ขอพูดรวมแบบนี้ก็แล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยวเป็น ตัวอย่างเป็นสูตรผสมอะสูตรผสม
เธอบอกดื่มจริงแต่ดื่มไม่บ่อยเงี้ยเล่นพนันบ้างดื่มไม่บ่อยครับ
ส่วนเรื่องที่มาไลฟ์ด่าคนอื่นที่มาเตือนเนี่ยค่ะส่วนเรื่องที่ขู่ด้วยว่าจะเอาลูกไปผูกคอตายเนี่ยค่ะ
น่ากลัวเนี้ย เธอบอกว่าก็กดดันหนามาว่าเธอเธอกดดันมากเลย
เธอก็เลยบอกว่างั้นเธอขอสัญญาขอรับปากว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะปรับปรุงตัวใหม่ก็แล้วกัน
หนูเลี้ยงเขาให้ดีได้ให้แบบให้มันผ่านตรงนี้ไปได้
หนูสิแบบข้อใดที่มันบ่ดี มันผิดพลาดหนูสิเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่า
หนูสิให้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าหนูสิกลับไปเห็นแบบเก่า
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงเจ้าหน้าที่บ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดสกลนคร
ก็เลยต้องขอรับเด็กไปดูแล อยากให้เด็กมีพัฒนาการตามวัย
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมแม่เด็กไม่ยอม ครับ
แม่เด็กไม่ยอมนะคะบอกว่าจะขอเลี้ยงลูกเอง

นั่นน่ะสิเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้
แม่สัญญาใช่ไหมว่าจะปรับปรุงตัวจะทำให้ดีขึ้น
งั้นแม่เซ็นเลยเป็นหนังสือเลยนะเนี่ยล่างเป็นลายลักษณอักษรเลย
แม่เซ็นซิว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วเนี่ยถ้าแม่ทำเรื่องอีก รัฐก็จะสามารถบังคับใช้กฎหมาย อืม

พอแม่เซ็นแล้ว รับรองแล้ว ใช่แม่เซ็นเรียบร้อยแล้ว

ก็หวังว่าจะปรับปรุงตัวได้จริงแล้วก็ดูแลลูกนะคะ